ติดตามบรรยากาศวันที่สองของพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในบรรหารศิลปอาชา
ซึ่งก็มีนักการเมืองแล้วก็ประชาชนจำนวนมากที่เดินทางไปร่วมแสดงความไว้อาลัยนะคะ
ส่วนทางด้านของผู้แทนพระองค์ค่ะเชิญพวงมาลาพระราชทาน
ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ
วางหน้าโกรธศพของนายบรรหารค่ะ
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาพลอากาศเอกเกษมอยู่สุข
หัวหน้าสำนักงานพระราชเลขานุการในพระองค์
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เป็นผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาพระราชทาน
ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ
วางหน้าโกรธศพนายบรรหารศิลปอาชา

ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
บรรยากาศที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
ซึ่งใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีศพนายบรรหารศิลปอาชา
เมื่อช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่สอง
มีบุคคลในครอบครัวสมาชิกพักชาติไทยพัฒนา
นักการเมืองเช่นนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
นางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ตลอดจนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
สำหรับเงินทำบุญที่ได้รับจากการจัดงานศพ
ทางครอบครัวจะนำไปก่อตั้งมูลนิธิบรรหารศิลปอาชา
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลสิริราช
ส่วนในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาครอบครัวศิลปอาชา
จะทำบุญเลี้ยงพระเพลที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาส
จากนั้นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานางสาวกัญจนาศิลปอาชาบุตรสาวนายบรรหาร
จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการจากไปของนายบรรหารค่ะ
และภายหลังจากครบกำหนดเจ็ดคืนพระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
ครอบครัวศิลปอาชาจะเปิดโอกาสให้หน่วยงานรัฐเอกชนและองค์กรต่างๆ
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมอีกเจ็ดคืน
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้
โดยในวันที่ สามสิบ เมษายน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและสมาชิกพรรคเพื่อไทยรับเป็นเจ้าภาพ
ส่วนในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำคณะรัฐมนตรีร่วมเป็นเจ้าภาพค่ะ